จนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่คืบหน้าที่สุดจากณวันที่เพิ่งจะเกิดเหตุก็คือเส้นทาง
แล้วก็จำนวนนะคะอาจารย์จำนวนคือเก้ามมแน่อย่างที่อาจารย์วิทยาบอกนะคะแล้วก็จำนวนลูกกระสุนที่ใช้ไปคือสิบสาม
แล้วก็ นอกนั้นเรื่องอาวุธนึกไม่ออก แต่ถ้าทางการยิงเหมือนที่อาจารย์วิทยาบอก
คือถ้าคนในวงการใช้อาวุธปืนจะรู้กันว่าแบบคือพูดไปในทางเดียวกันหมดเลยคือแบบนี้ต้องฝึก
แบบนี้ต้องฝึกไม่ใช่ฝึกปกติไม่ใช่ฝึกของหน่วยงานราชการปกติ
ต้องเป็นหน่วยงานพิเศษด้วยที่จะฝึกที่จะยิงได้ขนาดนี้
อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะ อาจารย์อาจจะได้แบบลึกซึ้งมาสำหรับข่าว
แต่ว่าอาจารย์คิดว่าอันไหนที่พอเราพอจะพูดคุยกันได้บ้างคะ จาก ครั้งที่แล้วที่เราพบกัน
จากครั้งที่แล้วที่เราพบกันเนี่ยนะครับผม ในในในมุมมองส่วนตัวเนี่ยนะครับ
มันทำให้ แนวทางการสืบสวนเนี่ยอาจจะ เกิดความสับสนก็ได้นะครับ
โต้แย้งกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมผมเห็นจุดหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับ
คือคือเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืน นะครับ ผมไม่ได้ออกมาว่าใครมาตอบโต้ผม
หรือมาหักล้างเหตุผลอะไรของผมนะครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
มันทำให้แนวทางสืบสวนเนี่ยอาจจะ หลงประเด็นได้ ทำให้เสียเวลาไปได้นะครับ
เพราะว่ามันคนละขนาดกระสุนนะครับก็มีคนพยายามที่จะออกว่า
บทสรุปสุดท้ายเนี่ยนะครับผมยืนยันได้ตรงนี้
มันมีอะไรสำคัญครับต่างกันนิดหน่อยหน่อยอะคือแค่ขนาดปืนลักษณะกระสุน
ท่าทางที่ใช้ในการก่อเหตุไม่พอเหรอคะเราต้องลึกไปขนาดว่ามันเป็นรุ่นไหนโดยละเอียดด้วยเหรอคะ

ตำรวจใช้ในการปฏิบัติหน้าที่พกในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะครับ
สมรรถนะการยิงมันสูงกว่า มันติดอุปกรณ์เสริมได้มากกว่า
เชิญค่ะเชิญค่ะอาจารย์ คราวนี้พอคนที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องอาวุธ
พอสมควรมากพอสมควรนะครับมันก็จะวงมันก็จะแคบเข้ามาได้หน่อยหนึ่ง
วงมันก็จะแคบขึ้นถูกไหมครับแทนที่ว่าปืนนี้มันก็ วันนี้นะครับ
มันมีตั้งสองสามร้อยกว่ากระบอก วงมันกว้างไงครับ
เพราะฉะนั้น ใช่ ในมุมผมก็คือ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องระบุให้ได้
เราต้องระบุชนิดของอาวุธปืนให้ได้เพื่อกรอบมันจะได้แคบลง
อาจารย์ค่ะที่เราเอาขึ้นบนหน้าจอขออนุญาตนะคะเพื่อใช้ประกอบข่าวนะคะ
ใช่ครับ คืออะไรอะอาจารย์อะไรอะไรกับอะไรยังไงคะ
กระบอกที่กระบอกที่อยู่ขวามือไอ้ซ้ายมือก่อนนะครับ กระบอกล่างก่อน
กระบอกล่างก่อนอันนี้คือเราก็รู้กันอยู่แล้วอันนั้นของคนร้าย
ในภาพข่าว จากภาพ ในภาพข่าว ในภาพข่าวนะครับในภาพข่าว
มันมันมันไม่ชัดหรอกครับ แต่สำหรับคนที่ในการที่เขาใช้อาวุธเนี่ย ค่ะ
นะครับเขาก็มองกันออกนะครับเขาก็มองกันออก
นั่นก็คือไอ้วงสีแดงเนี่ยนะครับที่ผมผมวงไว้ให้
อันนั้นภาพที่ผมทำให้ขึ้นมาเห็นนะครับ ใน ซี แซด คือภาพซ้ายมือเนี่ย
นะครับภาพซ้ายมือนะครับที่เขียนว่าหมายเลขสองนั่นคือคือรางติดไฟฉาย
ติดอุปกรณ์เสริม จะเห็นไหมครับว่าของ ซี แซด เนี่ยมันจะมีร่องบากอยู่อีก สามร่อง อ่า
อ่าเหมือนเป็นบั้งตรงนั้นนะคะ ค่ะ นะครับ เป็นบั้งตรงกลาง ล็อกไว้ตรงกลางนะครับ
ล็อกอุปกรณ์ไม่ให้เคลื่อนตัว มันก็ไปแมทกันกับไอ้เจ้าปืนของคนร้ายที่ที่อยู่ในภาพด้านล่าง
ค่ะ นะครับแบบนะครับคนร้ายด้านล่าง ในขณะเดียวกันวงที่สองวงที่หนึ่งนะครับ
วงที่หนึ่งที่เป็นนกสับนะครับนะครับของ ซี แซด มันจะเป็นทรงกลมเจาะโปร่ง
ส่วนของ เอช เค เนี่ยนะครับมันจะเป็นหงอนนกสับที่เป็นจงอยยื่นออกมา
นี่คือความแตกต่างและในภาพของคนร้ายเนี่ยปืนคนร้ายเนี่ยมันก็เป็นทรงกลม นะครับ
ทีนี้กลับไปที่ภาพ เอช เค คือไอ้กระบอกขวามือนะฮะจะเห็นว่าหมายเลขสองนะครับ
หมายเลขสองของ ซี แซด กับหมายเลขสอง Mark Mark สองของ เอส เค เนี่ย
เอส เค ไม่มีร่องนะครับ ไม่มีเรียบเรียบ ค่ะเรียบ
ภาพขวาเนอะอาจารย์ภาพขวาในจอค่ะด้านขวาในจอ
ฉะนั้นณตอนนี้เราสรุปได้เลยครับว่ามันคือ สี่ แซด เอส พี ศูนย์ หนึ่ง
ทีนี้มันก็จะไปโดอยู่เมื่อกี้ที่เราพูดประเด็นที่ว่ามี พี ศูนย์ หนึ่ง อีก
ไอ พี ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะไม่มันจะสั้นกว่านี้
ลำกล้องมันจะสั้นกว่านี้นะครับ มันแค่ประมาณสักสามนิ้วเศษ
อาจารย์ค่ะที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยนะคะคือภาพล่างคือจากภาพข่าว
ข้างบนซ้ายขวาเนี่ยคือบอกยี่ห้อบอกบอกประเทศที่ผลิตใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นคือถ้าตามภาพข่าวมันคือภาพซ้ายด้านบน

ก็จะระบุยี่ห้อแล้วก็แหล่งประเทศที่ผลิตได้แล้ว
นี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องต้องทำให้เห็นว่าเรารู้เราควรจะรู้เยอะที่สุดจากข่าว ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า เรียนขอถามแบบนี้ค่ะ อาจารย์มั่นใจเหรอคะ
ตกลงที่เราคุยมาทั้งหมดนี้ใช่แน่ใช่ไหม
คือมันมีมันมีโอกาสที่จะแบบเอ๊ะมันมีรุ่นอื่นของอันอื่นที่ใกล้เคียงคล้ายกัน
ความไม่ชัดของภาพมันจะทำให้เข้าใจผิดเป็นอื่นได้ไหมคะ
ขอภาพอีกสักภาพหนึ่งได้ไหมครับที่ผมทำไว้ที่จะเป็นที่ผมส่งมานะครับ
จะเป็นภาพสไลด์อีกอีกชุดหนึ่งครับอีกภาพหนึ่งครับ
ที่เป็นภาพสองก็บอกคู่กันนะครับ แต่อีก
อาจารย์ตอนที่อาจารย์ตอนที่อาจารย์สามารถระบุสมมุติเอาตามที่อาจารย์วิทยาระบุนะคะ
ตกใจไหมสำหรับคนที่อยู่ในวงการอาวุธปืน
คือเหมือนเหมือนกับว่ามันตกใจไหมว่าเอ๊ะคนก่อเหตุถ้าสมมุติจะชิงแค่ทองนะคะ จะต้องเลือกใช้อาวุธขนาดนี้เลยหรือแล้วติดไอ้ที่เก็บเสียงด้วยมันต้องไปถึงขนาดนั้นเลยหรือ
วงการปืนอะถ้าเจอรุ่นนี้ตกใจไหมสำหรับการใช้เพื่อชิงคือถ้า

เนี่ยนะครับยังไม่ต้องพูดถึงเครื่องเก็บเสียงนะ
หรือเครื่องบรรเทาเสียงหรืออะไรเนี่ยครับ เฮ้ย
ปืนประเภทนี้มันใช้ในหมู่นักกีฬาอันที่หนึ่ง

กระบอกหนึ่งถ้าปืนปืนไม่ถือว่าซื้อพาณิชย์เนี่ยมันแปดแปดเก้าหมื่นนะครับ
ก็ซื้อสวัสดิการมันก็หกหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
นะครับเพราะผมไม่มีสิทธิ์สวิสวัสดิการนะครับราคามันสูง
รูปนี้ป่ะคะที่อาจารย์ขอยังไงคะอาจารย์คะ
ทีนี้ไอ้ข้อแตกต่างที่ที่คุณจอมขวัญถามว่าผมมั่นใจได้อย่างไร

เราจะเห็นว่ามันไม่เต็มนะครับ มันไม่เต็มสไลด์นะครับ
ว่ามันเป็นระบบอะไรนะเอาพูดกันแบบพื้น

มัน กิน สันสไลด์เต็มสันสไลด์เลยแล้วก็ล้ำเข้ามาอีกข้างหนึ่งด้วย
คือปืนแต่ละแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละโมเดลเนี่ยมันจะมีอัตลักษณ์ของมันเอง

มันจะเฉพาะอะมันจะเฉพาะว่าถ้ารุ่นนี้เอามาเอาใหม่
ยี่ห้อนี้รุ่นนี้มันมันจะมันจะมีเฉพาะเหมือนเช่นแบบบางคนก็จะมีไฝที่คิ้ว
มีไฝที่จมูกใช่ไหมคะมีปานแดงมีปานดำคือมันจะมีความเฉพาะของเขา
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับคุณจุกวัน บริษัทผลิตอาวุธเนี่ยนะครับ
จะมีอัตลักษณ์ของของเขาเองเขาจะพยายามคงอัตลักษณ์เอกอัตลักษณ์ของเขาเอาไว้

เบนซ์เราเห็นตรงส่วนไหนก็ตามเหมือนกันครับ
ปืนเนี่ยนะครับในวงการนะครับ วงการผู้นักเล่นปืนเนี่ยนะครับนัก เล่นปืน อืม ค่ะ

ความเฉพาะ เออความเฉพาะ ใช่ไหมคะ ทีนี้ที่เรารีดกันมาเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่า ใช่ครับ เฉพาะ เฉพาะ

เป็นรุ่นที่คนใช้น้อย ใช้น้อยครับ
ใช่ครับ ต่อให้เอ๊ะมันหาซื้อง่ายไหมคะ
ก็มันก็ซื้อไม่ยากอะครับ
คือไม่ใช่รุ่นที่แบบโอ้โหต้องแบบสั่งมาเฉพาะไม่ค่อยมีคนสั่งเข้ามาขายไม่ค่อย
มีคนซื้อใช้ในประเทศไทยไม่ใช่ มี ไม่ใช่ครับ
มี ค่อนข้างสูง แต่ราคาสูง
แล้วที่คนซื้อน้อยเพราะอะไรเพราะราคาหรือใช้ยากหรือยังไงคะ
อย่างนี้ครับเพราะเดี๋ยวผมผมออกตัวนิดหนึ่งเดี๋ยวนักกีฬาเขาจะมาถล่มผมเข้า อ่า
ประชาชนทั่วๆไปที่ต้องการปืนที่มีสมรรถนะสูง ก็ ซื้อ ก็ซื้อ อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็แน่นอนนะพวกโจรหรือคนพวกมิจฉาชีพก็อยากจะมีได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนใหญ่เอางี้นะคะ
เอาตามสถิติเท่าที่เราทราบนะคะส่วนใหญ่คนที่ใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้
เป็นคนกลุ่มไหนคะอาชีพไหน

เอาใหม่เอาใหม่ต้องเป็นคนที่มีวิธีการเลือกอาวุธแบบไหนคะ
คือ มันมันสวยเป็นพิเศษมันยิงเร็วกว่ามันแม่นยำกว่าหรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับไอ้ปืนรุ่นนี้นะครับสำหรับในเมืองไทยเนี่ย
และก็ตลาดโลกด้วยนะครับ
เจตนาเขาออกมาเพื่อให้เป็นปืนของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ซึ่งเราคุยกันในในเทปที่แล้วไปแล้วเนี่ยนะครับ
ระดับโลกอะมันต้องใช้ปืนที่มาสมรรถนะสูงก็อยากได้อยากได้เอาไว้เพื่ออะไร
เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเพื่อสะสมเพื่อการแข่งขันเพื่อตอบสนอง
อะไรก็ได้ครับเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีกรอบหรอกครับ อาจารย์ที่บอกว่า เอางี้ก่อนนะคะ
คือราคาสูงแน่แน่แล้วก็แต่ว่าสมรรถนะของเขาใช้คำถูกป่ะไหมจ๊ะ อะสมสมรรถนะเขาดีมากเนี่ยนะคะ ถูกต้องครับ
คำถามคือว่า แหม ตั้งคำถามลำบากคือว่า มันระบุคนคนใช้ได้เลยไหมเช่น
เช่นอย่างน้อยต้องมีเงินกลุ่มต้องต้องเป็นคนมีเงินเป็นพิเศษต้องเป็นคนที่ได้รับการฝึกมากพอ
ถึงจะใช้แล้วเหมือนกับแบบ ใช้มันได้อย่างอย่างดีโดยเฉพาะถ้าประกอบกับภาพข่าว
แล้วถ้ามันใช่อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะคือแปลว่าคนนี้ต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณสมบัตินี้
ถึงจะใช้ปืนลักษณะนี้เพื่อก่อเหตุนี้คือมันมันสามารถจะพาไปถึงขนาดนั้นได้ไหมคะ ไม่ถึงขนาด ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แน่ๆก็คือต้องมีกำลังในการซื้อ ชอบ
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้องเป็น ข้าราชการเท่านั้นอ่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเท่าไม่
บอกไม่ได้เลยเพราะการซื้ออาวุธลักษณะแบบนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่ความชอบของบุคคล นะครับทีนี้ ถามว่าทำไมมันใช้กันน้อย
ก็คือตัวปืนมันมีขนาดใหญ่มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อมาเพื่อเอาไปติดตัวอะไรนะครับ คนก็จะไม่ซื้อกันแล้ว นะครับ
ซื้อไว้เก็บไว้แข่งขันเพื่อสะสมเพื่อความชอบส่วนตัว กลุ่มมันก็จะแคบลง
สิ่งที่อาจารย์วิทยาได้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชม
คราวที่แล้วที่เราคุยกันหลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุใหม่นะคะ
ช่วงหน้าค่ะยาวกับอาจารย์จอมเดชบ้าง
คือถ้าสมมุติลักษณะอาวุธมันเป็นแบบนี้เราไปผนวกกับภาพการก่อเหตุที่อาจารย์บอก
ซึ่งฟังแล้วมันมันก็ยิ่งหดหู่นะถ้ามันเป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่าในทางอาชญาวิทยาแล้วเนี่ยมันตอบสนองความพอใจของเขาด้วยไม่ใช่แค่ได้ทอง ไม่กี่แสนเท่านั้นกับการแบบต้อง ประหัตประหารคนมากขนาดนี้คำถามคือว่ามันมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกได้ไหม
คนนี้จะมีบุคลิกลักษณะแบบไหน